ต่อกันที่อีกหนึ่งคดีนะคะซึ่งถือว่าเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากประชาชน
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะพบชิ้นส่วนของมนุษย์ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา

และตรวจสอบแล้วนะคะก็พบว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวสเปน
ซึ่งเกิดจากการฆาตกรรมนะคะ
ล่าสุดตำรวจไทยค่ะได้เปิดเผยโฉมหน้าแก๊งที่ก่อเหตุครั้งนี้แล้วนะคะ
รวมทั้งบอกว่าน่าจะจับตัวได้ในเร็ววันนี้นะคะ
เพิ่มเติมอีกหนึ่งคนหลังจากก่อนหน้านี้จับไปได้แล้วนะคะ
หนึ่งคนเพราะว่าไปพบหลักฐานนะคะ
ว่ากลุ่มแก๊งกลุ่มนี้ยังคงกบดานอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ขณะที่สาเหตุของการสังหารในครั้งนี้ยังคงพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการเรียกค่าไถ่
เป็นจำนวนเงินกว่า สามสิบหก ล้านบาทนะคะ
เป็นชาวสเปนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยร่วมกันอุ้มเรียกฆ่าไถ่
ฆ่านายดาวิทเบอร์นาทเพื่อนร่วมชาติชาวสเปน
ที่ปรึกษาบริษัทโทรคมนาคมชื่อดังค่ะ
ทางตำรวจไทยตรวจคนเข้าเมืองได้บันทึกภาพเอาไว้นะคะ
มีการออกนำมาเผยแพร่ต่อสื่อมวลชน
ไปเรียกค่าไถ่เป็นเงินสดจำนวน สามสิบเจ็ด ล้านบาท
เป็นผู้รับโอนเงินทั้งหมดนะคะจากนายดาวิด
ก่อนที่จะมีหญิงไทยขับรถกระบะตระเวนเบิกเงินตามสถานที่ต่าง
เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเย็นนะคะ สิบแปด นาฬิกา
ก็ทำให้ตำรวจนั้นมั่นใจว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้
น่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในประเทศไทยนะคะ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
หัวหน้าทีมสืบสวนสอบสวนในคดีนี้บอกนะคะว่า
แล้วก็มีประวัติเดินทางเข้าออกประเทศไทย สิบสาม ครั้ง
ล่าสุดเข้ามาช่วงปลายปีที่แล้ว
และวีซ่าหมดไปแล้วด้วยนะคะตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งส่วนใหญ่จะเดินทางไปที่ดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต
และประเทศกัมพูชาค่ะ
ขณะที่นายดาวิดเดินทางเข้าออกประเทศไทยมากเหมือนกันนะคะ
ครั้งในรอบ สิบ ปี
ส่วนสาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์ของนายดาวิด
การก่อเหตุครั้งนี้มีผู้ร่วมขบวนการมากกว่าสี่คนนะคะ
โดยมีหัวหน้าแก๊งเป็นชาวสเปนและมีคนไทย
คอยให้การช่วยเหลือในการจัดหาภาษณะรถยนต์ต่างรวมทั้งหาที่พักให้
และรวมไปถึงการเปิดบัญชีให้กลุ่มคนร้ายด้วยค่ะ
ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยในกระบวนการของการกระทำผิดเนี่ยนะครับ
มันใช้ระยะเวลานานพอสมควร
มีผู้เข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการต่างๆพอสมควรนะครับ
อันตรงนี้ก็มีหลายคนที่ พอทราบข่าวว่าเป็นลักษณะอย่างนี้
ก็เข้ามาสู่พนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับก็ยินดีนะครับ
พนักงานสืบสวนสอบสวนของเรานั้น ยินดีที่จะรับฟังให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
เราต้องการตัวผู้กระทำผิดจริงๆ
หัวหน้าทีมสืบสวนสอบสวนเชื่อว่าสาเหตุที่คนร้ายลงมือสังหารนายดาวิดนะคะ
ก็เป็นเพราะคนร้ายนั้นต้องการเงินเพิ่ม
หรือว่าอาจได้เงินไม่ครบตามความต้องการ
เพราะว่าถูกธนาคารที่อยู่ทั้งในไทยแล้วก็สิงคโปร์
พบความผิดปกตินะคะสำหรับความเคลื่อนไหวในบัญชีต่าง
ได้อายัดการเบิกถอนเงินกว่า ยี่สิบ ล้านบาทของกลุ่มคนร้าย
ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการหาเพื่อนร่วมขบวน
เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดที่ลักพาตัว
กักขังจุดฆ่าจุดชำแหละศพ
รวมไปถึงจุดที่ทิ้งศพด้วยค่ะ

ต้องหาทั้งผู้บงการและผู้ปฏิบัติด้วย
ใช่ค่ะขณะที่ตำรวจสเปนก็ได้นำหมายจับนายอาเธอร์
ในข้อหาปลอมแปลงเอกสารที่ประเทศสเปนมามอบให้กับตำรวจไทยด้วย
เพื่อที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดี
หลังจากที่พบว่านายอาเทอร์ได้หนีมาอยู่ในประเทศไทย
นอกจากนี้ตำรวจสเปนยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่านายดาวิดเหยื่อที่ถูกฆ่าหันศพ
จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีปลอมแปลงเอกสารนี้หรือไม่
ซึ่งเป็นคดีที่อาจจะทำร่วมกับนายอาเทอร์ผู้ที่เกาะเหตุนั่นเองนะคะ